เกี่ยวกับเด็กด้วยนะเป็นพิธีกรรมเรื่องราวเกี่ยวกับเด็ก
เมื่อมีเด็กมาเกิดใหม่เนี่ยชาวบ้านเขาจะต้องทำพิธีแบบนี้ค่ะ
อ่านี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหม
ดูสิคะคุณเขาทำพิธีอะไรยังไงกับเด็กแรกเกิดกันบ้าง
เขาบอกว่านี่คือพิธีแยกแม่ซื้อออกจากเด็ก
หรือพิธีบำบัดพิษแม่ซื้อของทางอีสานเขานะ

แม่ซื้อคือแม่ประจำวันเกิดในความเชื่อของคนสมัยก่อน
มีอยู่ทุกภาคเลยไม่ใช่แค่อีสานอย่างเดียวนะ

เขาถึงบอกว่าเด็กบางคนนี่พูดคนเดียวพูดกับใคร
ก็พูดกับแม่ซื้อไงอะไรแบบนี้ที่เราเคยได้ยินกันมานะคะ
เขาบอกว่าแม่ซื้อแต่ละตนก็จะสำแดงเดทให้ทารก
อาจจะมีความเจ็บป่วยต่างกันไปบ้างด้วยนะ
อย่างเช่นอาจจะทำให้ปวดท้องอาเจียนหรือร้องไห้ไม่หยุด
หรือบางครั้งทำให้เกิดอาการหวาดกลัวหวาดภาวะได้
แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้แม่ซื้อมารบกวนทารก

คนสมัยก่อนเขาก็เลยคิดหาวิธีที่จะทำยังไง
ไม่ให้แม่ซื้อมาสำแดงเดทให้โทษกับทารก
ก็เลยจัดทำพิธีแบบนี้ขึ้นมา ครับ
ผู้ทำพิธีนะคะจะนำข้าวของต่างและก็ตัวแทนเด็ก

คือเป็นตัวแทนเด็กนั่นก็คือตุ๊กตานี่แหละค่ะ
มาไว้ในเปรย์แบบนี้นะคะแล้วก็ไกลไปไกลมานะ

และนอกจากนี้ก็ยังมีการเขียนภาพแม่ซื้อลงในแผ่นผ้าขาว
ลักษณะคล้ายยันขลังเลยนะคะ

ซึ่งจะเขียนด้วยยางมะเดือนะในสมัยโบราณนะคะ
และด้านหลังผ้าขาวก็ต้องเขียนภาพท้าเวสสุวรรณ

แล้วก็หน้าคนสองหน้าอย่างนี้เอาไว้
เพื่อป้องกันพยันตรายที่จะเกิดกับเด็กนั่นเองนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้านในบางพื้นที่
อันนี้ทางภาคอีสานเนาะเขาจะทำแบบนี้
แต่ละภาคเขาก็จะมีวิธีการแบบตัดแม่ซื้อ
แยกแม่ซื้อออกจากเด็กที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ